จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะฮะระหว่างอิสราเอล
กับกลุ่มติดอาวุธฮามาสของปาเลสไตน์
ก็ส่งผลให้มีการใช้อาวุธหนักยิงใส่กัน ใช่ค่ะ
แล้วมีการยิงจรวดแล้วก็ทิ้งระเบิด
ในส่วนของแคมป์คนงานซึ่งมีคนงานไทยอยู่ด้วย
ทำให้คนงานไทยมีทั้งผู้ที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทีนี้ครับญาติของคนงานไทยที่เสียชีวิตนะครับ
ที่จังหวัดบุรีรำทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับภรรยา
ภรรยาก็เอาภาพนี้ให้ดูว่าสามีเธอที่เสียชีวิตเนี่ย
ก่อนที่จะไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเป็นยังไงบ้างและไปทำงานอะไรบ้าง
แล้วก็เล่าเรื่องราวเหตุระทึกคุณ
คือตอนเกิดเหตุที่สามีโดนระเบิดจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ขณะนั้นเองสามีกับตัวเธอ กำลังวีดีโอคอร์ด้วยกันอยู่
เห็นหน้าเห็นตากันอยู่นะครับ

ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวอรไทยกองมะเริงนะครับ
ซึ่งเป็นภรรยาของนายสิครินสง่ำรำหรือว่าลิฟต์อายุ ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งเป็นชาวอำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำที่เสียชีวิตนะครับ
นางสาวอรไทยเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
คือวันที่ สิบแปด พฤษภาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา

ตัวเธอเองกำลังวีดีโอคอร์คุยกับสามี
ก็ถามถึงเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้น
แล้วเป็นลักษณะวีดีโอคอร์คุณมันก็จะเห็นภาพเหล่านี้
ภาพเหตุการณ์ที่สามีของเธออยู่ในเหตุระเบิดนะครับ
เธอกำลังคุยไปคุยมาแล้วได้ยินเสียงตุ้ม

เธอก็ถามสามีว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
แต่ภาพที่เห็นเหมือนมือถือมันตกอยู่ที่พื้น
ก็เหมือนสามีของเธอโดนระเบิดไปด้วย

จากนั้นก็ได้ยินเสียงสามีของเธอเหมือนพูดไม่ได้พูดไม่ออก
ได้แต่ร้องว่าเหมือนขอให้คนช่วย
และหลังจากนั้นได้ยินเสียงแว่วเข้ามา
บอกว่ามีคนแถวนั้นตะโกนบอกให้มาช่วยกันช่วย
มีคนโดนระเบิดมีคนโดนระเบิดคิดดูสิครับ
นางสาวอรไทยยังไม่ได้วางสายวีดีโอคอลเลย

เห็นภาพทุกอย่างได้ยินเสียงทุกอย่างนะครับ
แล้วก็มีคนเอามือถือของสามีเธอมาพูดคุยกับเธอ
บอกว่าน้องน้องเป็นแฟนของคนที่โดนระเบิดใช่ไหม

ตอนนี้ระเบิดมันโดนอวัยวะสำคัญ
หลังจากนั้นสายก็ตัดไป
เธอบอกว่าเธอแบบโอ้เข่าซุดเลยหมดแรง
แทบจะล้มทั้งยืนเลยเธออยู่เมืองไทย
แต่ว่าแฟนโดนระเบิดอยู่อิสราเอล

เธอก็ได้รับข่าวร้ายว่าสามีของเธอเสียชีวิตนะครับ

เธอก็ต้องเลี้ยงดูลูกชายวัยสี่ขวบ
กับลูกสาววัยสองขวบเพียงลำพัง

ก็อยากให้ครอบครัวอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเธอ
และเธอก็เตรียมที่จะรอรับศพสามี

ขณะที่วีดีโอคอร์นะครับ
นี่เป็นครอบครัวหนึ่งที่เสียชีวิตนะครับ
อีกครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของนายวีรวัตรการุณบริรักษ์
อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งลูกสาวก็คือนางสาววรารัฐนะครับอายุ ยี่สิบ ปี
ก็บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยนำศพของพ่อกลับมาที่บ้านโดยเร็ว

จากสอบถามญาติที่ทำงานกับพ่อ

จะสามารถที่จะเดินทางมาถึงเมืองไทยได้เมื่อไหร่

ก็มีประวัติว่าไปทำสัญญา

แล้วก็เดินทางไปตั้งแต่ปีหกหนึ่งครบกำหนดสิ้นสุดสัญญา
และจริงจะเดินทางกลับในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้
แต่มาเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
ดูครอบครัวของผู้บาดเจ็บกันบ้างนะครับ
ผู้บาดเจ็บนะฮะก็มีครอบครัวหนึ่ง
ก็คือครอบครัวของนายอัธชัยอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นคนที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเหมือนกัน

ทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในอำเภอ

ก็เข้าไปเยี่ยมเยี่ยนไปให้กำลังใจกับแม่ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก็คือคุณแม่อรชรธรรมแก้วนะครับ

พบว่าแม่อยู่ในภาวะความเครียด
พอรู้ข่าวว่าลูกบาดเจ็บอยู่ที่อิสราเอลนะครับ

ลูกชายถูกระเบิดได้รับบาดเจ็บทำให้นอนไม่หลับเลย

เพราะตอนนี้ลูกชายของแม่พ้นขีดอันตรายแล้ว

เอาเศษสะเก็ดที่ฝังอยู่ตามร่างกายออกเท่านั้นเองนะครับ
นี่เป็นครอบครัวหนึ่งของผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้เนี่ยคนเสียชีวิตนะคะ
รายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดแปดราย
ทีนี้สองรายในแปดรายได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วทางด้านรัฐมนตรีอาลอนชูสเตอร์
รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรของทางอิสราเอลเนี่ยนะคะ
ได้เดินทางเข้าเยี่ยมคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ศูนย์การแพทย์โซโรกานะคะ
โดยรัฐมนตรีก็ได้พูดคุยกับชาวไทยที่ได้รับบาดเจ็บ

สัญญาว่าจะรักษาคนเจ็บให้ดีที่สุด

คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยถือว่าเป็นเหตุการณ์
ส่งผลกระทบมากกับแรงงานไทย
ตั้งแต่เกิดเหตุความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์
แล้วก็ทางสถานการณ์เหตุการณ์การปะทะกัน
ระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์นี่ถือว่ายังตึงเครียดนะคะ
อิสราเอลก็ยิงจรวดใส่ฉนวนกาซ่าของปาเลสไตน์ต่อเนื่อง
พุ่งเป้าไปที่บ้านพักของครอบครัวอดีตผู้บัญชาการกลุ่มติดอาวุธฮามาส
ส่วนทางกลุ่มติดอาวุธฮามัสของปาเลสไตน์เอง
ก็ยิงจรวดตอบโต้อิสราเอลแบบไม่ยั้งยิงจรวดกันไปเนี่ย สี่พัน กว่าลูกแล้วมีผู้เสียชีวิตในฉนวนกาซาของปาเลสไตน์เนี่ยอย่างน้อย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ศพ ในจำนวนนี้เนี่ยนะคะหนึ่งร้อยศพเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้ว ครับ ครับ
อิสราเอลเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสิบสองศพค่ะ ครับ